น้ำนะคะอุบัติเหตุทางน้ำมาดูบนบกบ้างไหมคะ

ไฟไหม้คุณผู้ชมเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เอง
กลางตลาดนัดจตุจักรโครงการสิบเอ็ดค่ะ
ก็ทำให้ร้านค้าเนี่ยเสียหายไปสิบแผงค้าด้วยกันนะคะ
แล้วเปลวเพลิงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เกิดเหตุการณ์นี้ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะ
นี่เกิดขึ้นเมื่อตอนเที่ยงยี่สิบนาทีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
จุดอยู่ใกล้กับหอนาฬิกาโครงการสิบเอ็ดนะคะ
ไหม้แบบนี้ค่ะแล้วก็มีควันดำพวยพุ่งออกมา
ต้องเอารถดับเพลิงนะคะไประดมฉีดน้ำกว่าสามสิบนาที
โอ้โหเห็นควันไฟแล้วตกใจเลย นะคะเนี่ยค่ะ ครับ
หลังเพลิงสงบเนี่ยผู้อำนวยการตลาดนัดจตุจักรบอกว่า
ตรวจสอบความเสียหายมีแผงร้านค้าทั้งหมดสิบแผงนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านนวดแผนไทยแล้วก็ร้านอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน
พวกดอกไม้กระดาษแล้วก็กระเป๋าจักสารนะคะ
หลังจากนี้ร้านที่ได้รับความเสียหายก็จะทำหนังสือ
เพื่อขอความ ช่วยเหลือหาสถานที่ชั่วคราวไปขายของต่อไป
โอ้โห เนี่ยค่ะติดติดกันแบบนี้น่ากลัวนะ ไปเลยค่ะความเสียหายเนี่ยประเมินเอาไว้เป็นหลักแสน
แล้วก็คาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะเพราะว่าตลาดนัดจตุจักรเนี่ย
โอ้โหหลายปีมาแล้วแล้วก็เกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
เวลาไฟไหม้ก็จะมาจากสาเหตุนี้เรื่องของไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่าสายไฟเนี่ยมันค่อนข้างจะเก่าใช้มานานนะคะ
แล้วก็เกิดเหตุไฟฟ้ารัดวงจรซ้ำซาก
จากนี้ไปก็คงจะต้องปรับปรุงกันอย่างจริงจังแล้วล่ะค่ะ
นี่อันนี้สมบัติพ่อค้าแม่ค้าเครื่องมือทำมาหากินทั้งนั้นเลยนะคะ

เนี่ยค่ะรอพอเขาบอกว่าเขาเห็นต้นเพลิงเนี่ยนะคะ
มาจากแผงค้าล็อกที่สองหนึ่งสาม ครับ
เห็นไฟไหม้ที่คัทเอาท์ก่อนก็เลยเอาถังดับเพลิงมาฉีด
แต่ว่าไม่ไหวอะค่ะก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
นาที สามสิบนาทีกว่าจะควบคุมเพลิงได้ค่ะ